แล้วเมื่อคุณคิงพูดว่า เจ็ด วันเราก็จะมากลับมาพูดถึงครบรอบ เจ็ด วันจริงๆนะคะ
โศกนาฏกรรมเรือหลวงสุโขทัยหลังจากถูกคลื่นซัดจนอับปางที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ตั้งแต่ สิบแปด ธันวาคม จนถึงวันนี้ ยี่สิบห้า ธันวาคม
ครบเจ็ดวันของการค้นหานะคะผู้สูญหายเองหรือส่วนหนึ่งที่มีการช่วยเหลือขึ้นมาได้แล้ว
เราจะย้อนกลับไปดูเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางกลางทะเลอ่าวไทย
ก่อนจมดิ่งลงสู่ใต้ทะเลในช่วงดึกของคืนวันที่ สิบแปด ธันวาคมเวลาประมาณสักเที่ยงคืน สิบสอง นาที
นี่ถือเป็นหนึ่งเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของกองทัพเรือไทยนะคะที่สร้างความสูญเสียมากที่สุด
หลังจากออกจากสัตหีบชลบุรีไปรับภารกิจที่จังหวัดชุมพร
แต่ถูกคลื่นลมซัดและส่งผลให้เครื่องจักรหยุดทำงาน
พิกัดแบริ่ง ศูนย์เก้าศูนย์ ระยะ ยี่สิบ ไมล์ทะเลในพื้นที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ตัวเรือนั้นเอียงขนานกับพื้นน้ำ แปดสิบ องศา
และถือเป็นภาพวินาทีประวัติศาสตร์จริงๆนะคะที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางแล้วจมดิ่งลงสู่ใต้ทะเลลึก
พร้อมด้วยชะตากรรมของลูกเรือทั้ง หนึ่งร้อยห้า ชีวิต
เหตุการณ์นี้หลายฝ่ายจับตามอง
หลังเกิดเหตุมีกำลังพลเสียชีวิตที่สามารถยืนยันอัตลักษณ์ได้แล้วเจ็ดนายด้วยกันค่ะ

พันจ่าเอกอัชชาแก้วสุพรรณ
พันจ่าเอกอำนาจพิมพี
ผล ห้า พลทหารอัครเดชโพบัตร หก พันจ่าเอกสมเกียรติหมายชอบ และร่างที่พบล่าสุดคือ
พลทหารวรพงษ์บุญละคร ขณะที่ลูกเรือผู้สูญหายอีกหลายชีวิตซึ่งถือว่าทุกนาทีที่ผ่าน
ไปคือช่วงเวลาที่มีค่าสำหรับครอบครัวและญาติที่รอคอยความช่วยเหลือนะคะ
เจ้าหน้าที่เร่งค้นหาทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศ

จนเริ่มไปพบกำลังพลที่สูญหาย
และแน่นอนว่ามีทั้งผู้รอดชีวิตและผู้เสียชีวิตค่ะ
ในมุมมองของครอบครัวของกำลังพล
หลายคนเสียใจที่รู้ข่าวเมื่อรอคอยแล้ว
แต่กลายเป็นว่าพบว่าคนที่รอคอยเสียชีวิต
หลายคนยังรอคอยอย่างมีความหวังเมื่อยังหาไม่เจอ
ตั้งคำถามเป็นประเด็นสำคัญถึงเสื้อชูชีพ
ที่บอกว่าเสื้อชูชีพไม่พอ
ผู้บัญชาการกองทัพเรือออกมายอมรับนะคะว่า
ชูชีพไม่เพียงพอต่อกำลังพลบนเรือจริง
เนื่องจากมีกำลังพลขึ้นเรือไปเพิ่มเติมอีก สามสิบ นาย
และอีกประเด็นที่ตอนนี้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
เรื่องของกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศว่า
วันที่ สิบแปด ธันวาคมเป็นช่วงที่อ่าวไทยมีมรสุมและคลื่นลมแรง

ทำไมกองทัพเรือถึงใช้วิธีออกเดินเรือในภารกิจครั้งนี้
ท่ามกลางความสงสัยที่ยังคงถูกตั้งคำถามและรอคำ ตอบอีกมากมายนะคะความลึก สิบเอ็ดเมตร